คุณผู้ชมคะมีเหตุการณ์หนึ่งที่เกิดขึ้นเหตุการณ์หวัดเสียวเลย
คือเจ้าของรถป้ายแดงเพิ่งซื้อรถมาได้เดือนกว่าเอง
ก็ขับขึ้นไปจอดรถบนอาคารจอด
แล้วไม่รู้ว่าตั้งใจจะเหยียบเบรกตอนแรก
แต่คงเผลอไปเหยียบคันเร่ง
เลยทำให้ล้อหลังมันทะลุกำแพง
อาคารจอดรถเนี่ยออกมาเป็นแบบนี้

ใช่ค่ะคือค้างตึงอยู่แบบนี้ค่ะคุณผู้ชม
ดีนะที่คนขับรถไม่ได้เป็นอะไร
แต่ตอนนั้นยังออกมาจากรถไม่ได้ค่ะคุณผู้ชม

ก็เร่งไปตรวจสอบเหตุที่รถมันค้างอยู่ที่กำแพงของอาคารจอดรถชั้นสี่
อาคารนี้เป็นอาคารจอดรถสูง หก ชั้น
ล้อหลังมันยื่นออกไปแบบหวาดเสียวอีกนิดเดียว
คุณสืบสกุลมันพร้อมที่จะร่วงลงไปแล้ว
แล้วฝั่งประตูด้านคนขับเนี่ยนะเป็นรอยครูดไปกับเสาปูน
ชิ้นส่วนในพวกผนังกำแพงของอาคารจอดรถเนี่ยนะ
มันแตกหักแล้วมันก็หล่นลงไปข้างล่าง
แต่ก็ไม่ได้โดนคนไม่ได้โดนของอะไรข้างล่างนะ

เป็นเจ้าหน้าที่ทำงานอยู่ในกระทรวงสาธารณสุขนี่แหละ

แต่ว่าในกระทรวงมีหลายกรมไง ใช่
ตัวเจ้าของรถบอกว่าไม่เปิดเผยได้ไหม

ใช่ค่ะคือก็เล่าให้ฟังบอกว่า

ตอนถอยรถจะเข้าที่จอด
ปรากฏว่าประตูด้านข้างมันไปเฉียวกับเสาปูนไง
ทีนี้คนขับรถก็เลยตกใจเหยียบเบรก

ตอนนั้นเลยไม่แน่ใจว่าเอ๊ะฉันไปไป

เออไปใส่เกียร์อาร์แล้วยิ่งไปเหยียบคันเร่งหรือเปล่า

รถเนี่ยเพิ่งซื้อมาได้สักเดือนหนึ่ง
อาจจะยังไม่เข้าใจระบบอะค่ะ
เจ้าของรถบอกนะก็เลยเกิดเหตุการณ์แบบนี้
แล้วพอล้อหลังมันออกไปนอกกำแพงแล้ว

วิดร่วงแล้วนะหลายคนดูทะเบียนรถนะ
รถป้ายแดงรอเรือสามเจ็ดเก้าเจ็ดนะครับ
แต่คุณผู้ชมฮะอาคารเดียวกันนี้
ถ้าคุณจำได้เก้าตุลาคมปีที่แล้ว

คือเป็นอาคารจอดรถของอย.เขากระทรวงสาธารณสุขเคย
เกิดเหตุลักษณะนี้มาแล้วคุณจำได้ไหม

มีรถคันหนึ่งซึ่งเป็นรถกระบะเนี่ย

จอดอยู่ชั้นหกนะแล้วถอยหลังแบบนี้ตกอาคาร

แต่โชคดีมากที่เจ้าของรถตอนที่ขับรถถอยหลัง

เลยไม่ร่วงอาคารมาพร้อมกับรถ
แล้วคราวนั้นคนก็ไปดูทะเบียนรถแปดสองเก้าสี่รถกระบะ

แล้วคราวนี้มาเกิดเหตุการณ์ซ้ำรอย

แต่ก็เป็นอุทาหรณ์ไว้ว่าทางหน่วยงานก็ต้องไปดูนะ

หรือบางคนบอกมันมีอาถรรพ์อะไรด้วยซ้ำนะฮะ